คุณผู้ชมค่ะในสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้นะ
นอกจากบุคลากรทางการแพทย์แล้วนะคะ
ที่คอยช่วยเหลือพวกเรายังมีอีกหนึ่งตำแหน่ง

คอยช่วยเหลืออยู่ไม่ห่างกายเลยนะคะ

ห่วงยายในความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่นะคะ

จึงเดินทางไปมอบเจลล้างมือ
หน้ากากอนามัยแบบผ้าแล้วก็กาแฟนะคะ
ให้กับพี่ตำรวจได้ใช้ประโยชน์กัน

ให้เป็นกำลังใจแก่
เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในทุกส่วนเลย

กำลังใจเล็กๆที่สำคัญให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคน
คุณผู้ชมค่ะนอกจากนี้ค่ะยังมีกลุ่มคนบันเทิง
ที่คุณนุ๊กสุธิดาคุณปราบคุณป๊อกคุณเก่งชัชวาน

เดินทางไปร่วมกิจกรรมทำความสะอาดให้กับคุณตำรวจที่โรงพักวังทองหลาง
พร้อมมอบของบริจาคจากเหล่าดารานะคะที่จำเป็นอย่างเจลล้างมือค่ะ
หน้ากากอนามัยแบบผ้ายาฆ่าเชื้อโรคไว้ให้ใช้ประโยชน์กันอีกด้วยนะคะ
พร้อมกับการนำเจ้าหน้าที่ค่ะแล้วก็เครื่องพ่นฆ่าเชื้อ
พ่นตามห้องทำงานของพี่ตำรวจด้วย
แล้วก็บริเวณที่สำคัญของสถานีตำรวจนครบานวังทองหลางค่ะ
ซึ่งมีแพลนจะไปอีกหลายสอนอทั่วกรุงเทพเลย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะไปถึงที่มอบให้ถึงมือแบบนี้เลย ค่ะ ใช่ค่ะ